อยากให้ทุกคนได้ดูข่าวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะวัยรุ่นอะ
วัยรุ่นคนหนุ่มที่ยังมีกำลังวางชาเนี่ยบางคนกำลังชั่งใจอยู่ว่า
เสพตรงเสพติดอะไรอย่างนี้คือบางทีในสังคมบางคนมองว่า
แบบเฮ้ย ไม่ไม่เจ๋งจริงอะไม่ลองอะ ลองดูหน่อยนะคะว่าคนที่เขาเสพยาบ้ามาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วติดแล้วก็งอมแงมเนี่ยสภาพเขาสุดท้ายแล้วมันลงเอยยังไงคะ

โโล
ป้าไม่ได้ขี่ไปเลย ตรงไปได้

แต่คนที่ไปยืนอยู่กลางถนนแล้วถือจอบลากจอบไปมาเนี่ย

ตะโกนด่าทอคนขับรถเนี่ยวิ่งวิ่งมาแล้วเห็นไหมคะ
โอ้ไปเถอะไปเถอะไปเถอะออกรถเถอะ
กลางวันแสกถามว่าอะไรทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นได้ขนาดนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกตลาดช้างในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
เจ้าของคลิปโพสต์คลิปนี้แล้วเขาก็เขียนบรรยายเอาไว้ด้วยบอกว่า
เนี่ยถูกผู้ป่วยจิตเวทที่เคยเสพยาเสพติดงอมแงมจนหลอนประสาทไปหมดเนี่ย
วิ่งไล่กลางถนนแต่มันยังไม่หมดแค่นั้น

ก่อนหน้านี้เมื่อคืนนี้เลยเขาโพสต์อีกคลิปหนึ่งบอกว่า
เคยโตเถียงกับคู่กรณีชายคนนี้มาแล้วเพราะว่าหลอนไม่ได้กินยาหูแว่ว
อยู่มาตะโกนด่าทอเขาลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะคะ

กระจอก

เป็นเพื่อนบ้านกันด่ากันทุกวันเลย

กันยังไงหรือเปล่า ทีมข่าวเราได้คุยกับนายเนติลักษณ์นะคะเจ้าของคลิปเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้านด้วยนะ เป็นญาติกัน เป็นญาติกันเลยแต่ว่าผู้ชายคนนี้เสพยาเสพติดคือเสพยาบ้า ตั้งแต่อายุสิบแปดอืม อ้าว ครับ
แล้วก็หลอนประสาทหลอนยาชอบคิดว่าตัวเขาอะไปด่าไปว่านินทาก็เลย

จะรักษายังไงเพราะต้องดูแลลูกคนเดียว
โดยงานที่เกี่ยวข้องคนไหนช่วยดูแลแม่หน่อย
ดูแลลูกคนนี้ให้แม่ด้วยแม่ไม่ไหวแล้ว
ครับนี่แหละฮะยาเสพติดทำลายทุกอย่างจริง